เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าชาวเน็ตเขาแชร์และวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมาก
เป็นคลิปนะคะที่พระภิกษุสงฆ์พระหนุ่มรูปร่างหน้าตาดี
กำลังใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้กับพระอีกรูปหนึ่ง

ผู้ชายกับผู้ชายนะพระสงฆ์ทั้งคู่พระหนุ่มกับพระสูงวัย
เนี่ยค่ะคนขออนุญาตค่ะคนด่ากันเยอะมากใช้คำนี้ก็แล้วกัน
มันไม่ใช่แค่วิภาควิจารณ์หรอกว่าโอ้โหนี่มันอะไรกัน
แล้วมันมีหนักกว่านั้นตรงที่ว่าพระหนุ่มรายนี้เนี่ยทำแบบนี้เป็นอาชีพ
คือติดต่อไปหลังไมค์มีข้อความแชทว่าจะไปเจอกันที่ไหนราคาเท่าไหร่ แล้ว

มียศมีสูงอะไรอย่างนี้หน่อยเพราะว่าก็จะต้องกลัวแหละ
แล้วก็มีข้อความเล่าเรื่องบอกว่าเล่าเรื่องจากหลังไมค์

เป็นพระหนุ่มมีหน้าตาเป็นอาวุธ
หลอกพระที่มีอายุมาสำเร็จความไคร้แบบนี้

ทำแบบนี้กับพุทธศาสนาก็ได้เหรอ
เป็นเหลือเป็นไรเป็นเห็บหรือเปล่า

ทั้งพระหนุ่มทั้งพระแก่ทั้งคนกระทำและคนโดนกระทำ

ออกมาชี้แจงกันได้ถ้าเห็นโพสต์

หลักฐานข้อความสนทนาแชทนะคะเรียกเงินสามหมื่น

จะเอาวันไหนบอกจะเอาวันนี้โอนเท่านั้นไม่เจอตัว
ขอหลังกระถิ่นได้ไหมนี่หมายความว่ายังไง

แปลว่าเงินกระถิ่นที่ชาวบ้านเขารวบรวมไปถวายวัดเนี่ย

ก็นี่ไงมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่าพระหนุ่ม เลือกเลือกพระที่แบบเป็นผู้ใหญ่

เพราะว่าสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครกล้าแจ้งความ
หรือว่ากล้าออกมาแฉด้วยตำแหน่งและชื่อเสียง

ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราสอบถามไปยังพระเทพศรีมาพร
ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมา
มาชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ
ที่ต้องไปที่คณะจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าพระหนุ่มที่เป็นคนแบล็คเมย์พระต่างเนี่ยนะ
ชื่อพระประหลัดสุรนาศนริสโร
เป็นพระลูกวัดสามัคคีอยู่ในอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
เรื่องนี้ได้รับการชี้แจงบอกว่า

ประหลัดสุรนาศเองก็ยอมรับด้วยว่า

ไปใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้พระคนอื่น
รูปอื่นจริงแล้วก็แบล็คเมย์ด้วยจริง
แล้วก็ทำขณะที่ยังดำรงอยู่ในเพศบรรพชิตด้วย

เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเดือนหนึ่งแล้ว
ส่วนพระผู้ใหญ่อีกคนนึงอีกรูปหนึ่งที่อยู่ในภาพ

แต่ประเด็นก็คือก็ไม่รู้ว่าทำแบบนี้มากี่รูปกี่คนแล้ว
เออ นี่ค่ะวงการสงฆ์ก็ไม่เว้นนะ